ชอบทานเครื่องในชุบแป้งทอดกันไหมคะ?

พี่ปุ้ยนี่ใจคอจะไม่ให้คนดูเรากินข้าวเลยใช่ไหม อะไร

นั่นอะ ใช่ไหม ใช่หนอนไหม หนอน
เห็นหรือยัง ต้อง ซูม ซูมให้ โอ้โห โอ้เพิ่งเห็นนี่แหละโอ้โหโอ้โหเต็มเต็ม
ขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวเช้าอยู่จริง

ไม่คือแบบว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยต้องนำเสนอ
คนดูบอกแล้วอย่าว่าแต่ให้อภัยเลยไม่ด่าก็บุญแล้ว
โอ้โหด่าได้แต่อย่าแรงนะคะ
แต่ว่าจริงเราจะมาดูใกล้ขนาดนี้เหรอ?

เอออร่อยเลยแหละโปรตีนสูงเลยแหละ

นี่คือตับใช่ป่ะตับไก่
ชุบแป้งทอด ชุบแป้งทอด เนี่ยค่ะ ดีนะ
เจ้าของคลิปบอกว่ายังไม่ทันเอาเข้าปาก
มันเป็นชิ้นเครื่องในมีตับมีกึ๋นอยู่ด้วยกันนั่นน่ะ
นั่นน่ะพวงนั้นมาเป็นพวงเลยค่ะ
โอ้โหเธอทำไงรู้ไหมคะเจ้าของคลิป
เอาอันนี้เจ้าก้อนนี้พร้อมกับดึกเนี่ย

ร้านตอบกลับว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้ได้ไง เขาก็ไม่

ยืนยันว่าของที่ร้านสดใหม่ทุกวัน
แต่ก็ยินดีรับผิดชอบด้วยการให้ไก่ทอดชิ้นอื่นแทน

บางคนไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าเฮ้ยคุณเอาของค้างมา
มาขายหรือเปล่านึกออกไหมคะ
ปกติเราจะเห็นหนอนแบบนี้ลักษณะนี้ในส้มตำปลาร้าอันนี้

ก็คืออาจจะแมลงวันมาตอมด้วยอะไรด้วยหรือเปล่า

มีแต่คนถามคนขายขายได้ไงอะ

ไม่ต้องขออภัยไม่ทันแล้วนี่เขียนมาจริง
กำลังกินข้าวผัดกะเพรากุ้งเลยคุณเบิร์ตพอแล้วครับขอโทษที
ขอโทษนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลย
คือเตือนท่านจะได้ดูได้สังเกตเราสามคนก็ไม่ได้ดูใกล้ขนาดนี้
ดูสารภาพไอ้ของทอดเนี่ยพอซื้อมาปุ๊บจกเข้าปากเลย
โอ้แต่หลังจากนี้ จะระวังมากขึ้นเลยนะครับ เห็นไหม ใช่ค่ะ